เขาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กยาวเหยียดยาวมากร่ายยาวถึงเหตุผลว่า
เพราะอะไรทำไมเงินสามหมื่นที่ไม้พิรัตน์ให้ลูกเนี่ยถึงไม่พอ
ก็เลยขอถามกันหน่อยว่าสามหมื่นเนี่ยไม่พอจริงเหรอ
แล้วไม่พอเพราะอะไรหนุ่มไม้เขาจะว่ายังไงนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันก่อน
หลังจากที่คุณแม่คนสวยเนี่ยเขาออกมาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงถึงรายละเอียดนะคะ
กรณีที่เธอเคยบอกว่าค่าเลี้ยงดูลูกชายน้องแม็กซ์เวลจำนวนสามหมื่นเนี่ย
ส่งให้ไม่พอต่อค่าใช้จ่ายเป็นเพราะอะไร

ยาวมากเลยนะคุณผู้ชมชี้แจกแจงรายละเอียดมาล่าสุดค่ะ
ทางฝั่งหนุ่มไม้ที่บินตรงจากจีนเพื่อมาร่วมงานในประเทศไทย
ก็ได้โอกาสชี้แจงถึงกระแสนี้ให้ฟังนะคะ
เจ้าตัวเข้าใจในสิ่งที่ฝ่ายหญิงพูดมา
และตัวเองก็พยายามที่จะสร้างความมั่นคงเพื่อให้ชีวิตทุกคนที่รับผิดชอบอยู่

เพราะว่าอดีตภรรยาเคยบอกว่าไม่อยากให้เขายุ่งเรื่องนี้ค่ะ
ผมว่าเรื่องพอไม่พอเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนมากกว่า
แต่ก่อนผมก็ผมก็ให้เงินพ่อแม่หมดแล้วก็ผมรับเป็นเงินเดือนเดือนละสามหมื่นอะไรอย่างนี้ฮะ
จริงเงินสามหมื่นเนี่ยคือไม่ได้จ่ายแค่สาม
เพราะสามหมื่นเป็นแค่ค่าเหมือนกับว่า
แล้วก็ยังมีพวกค่าประกันอีก
แล้วก็อย่างอื่น
อย่างเดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนมาก็ต้องจ่ายค่าเรียนถูกไหม
คือค่าจ่ายต่อเดือนของผมที่ผมต้องหา
มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่แสนเดียวสองแสนมันมากกว่านั้น
ถ้าในอนาคตมันต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
แล้วถ้าผมมีแน่นอนผมก็ต้องให้อยู่แล้ว
ผมนัดโรงเรียนไว้แล้วแล้วก็น่าจะเข้าไปคุยดูก่อนอะไรอย่างนี้

ผมไม่อยากให้วันหนึ่งเขากลับมานั่งเสิร์ชเน็ต
กลับไปย้อนดูว่าเอ๊ะทำไมถึงดูตีกันจังเลยในสื่อ
ให้มันหยุดเรื่องของดราม่าและอะไรที่มันต่อไปแล้วจะดราม่า
ผมว่าผมขออนุญาตไม่ตอบดีกว่า
ซึ่งซาร่าเองเนี่ยเธอก็เคยออกมาบอกนะคะว่า
ไตล์ใครสไตล์มันก็แล้วกันนะเรื่องนี้มันก็เลยถูกแบ่งออกเป็นสองเสียง
ก็เตรียมที่จะพาลูกเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
ที่ก่อนหน้านี้วางแพลนเอาไว้ว่าจะเรียนต่างจังหวัดด้วย
ใช่แล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะลูก